คุณผู้ชมฮะมาดูที่จังหวัดเพชรบูรณ์
คนร้ายดักยิงชาวมงค์ต่อหน้าลูกเมียกลางวันแสก
ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วยังอุ้มขึ้นรถไปด้วยนะ
รถกระบะอีซูซูป้ายดำสวมทะเบียน
ก่อเหตุในการยิงชายบาดเจ็บที่ขา
ก่อนอุ้มตัวขึ้นรถไปเป็นตัวประกัน
หลบหนีไปทางจังหวัดพิศนุโลก
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับโรงเตรียมเขาคอ
อันนี้ก็มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

เพราะว่าทั้งยิงแล้วก็อุ้มเป็นตัวประกันเนี่ยนะฮะ
ส่วนอีกโพสต์เนี่ยก็นี่อันนี้ฮะเป็นรถกระบะอิซูซูสีดำ
ทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบเจ็ดห้าเจ็ดเพชรบูรณ์
ใครเห็นรถดังกล่าวช่วยแจ้งตำรวจสพเขาค้อ
คุณผู้ชมเราเห็นโพสต์แบบนี้
เราก็ต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นริมถนนสายพิสุนุโลก
ลมศักดิ์ตำบลเขกน้อยในพื้นที่สพเขาค้อ

นายเจริญกิจแซ่หล่ออายุ สามสิบแปด ปีเนี่ยนะฮะ
ถูกคนร้ายเป็นชายสี่คนยิงขาซ้ายจนบาดเจ็บ
ก่อนที่คนร้ายจะลากตัวของผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายเจริญกิจขึ้นรถไปด้วย
ในที่เกิดเหตุนะฮะพบรถกระบะโตโยต้าสีขาว
ทะเบียนผพึ่งกไก่สามสองเก้าเจ็ดพิศนุโลก

แล้วก็มีมือถือของคนร้ายตกอยู่หนึ่งเครื่อง

แล้วก็กระสุนขนาดจุดสามแปดที่ยังไม่ได้ยิง
ตกอยู่อีกหนึ่งนัดนะครับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ภรรยาของคนบาดเจ็บและคนที่ถูกลักพาตัวไป

นางไหมเสียซึ่งเป็นภรรยาพร้อมกับลูกรวมห้าคน
ยืนรอให้ปากคำด้วยอาการสั่นแล้วก็ตกใจกลัว
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่ากลุ่มคนร้ายขับรถมาปาดหน้า
พอสามีเดินลงจากรถไปหา
ก็ถูกคนร้ายยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัด
จากนั้นลากตัวสามีขึ้นรถอีซูซู
เมื่อกี้แหละฮะสีดำทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบ
เพชรบูรณ์แล้วก็ขับไปทางแคมป์สน
ทีนี้เรื่องนี้พี่ชายของผู้บาดเจ็บซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
บอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเขานั่งท้ายรถกระบะ
เห็นคนร้ายขับอีซูซูสีดำใช้กระบะท้ายเนี่ย
ตบที่บริเวณด้านหน้าของรถฝั่งขวา

จนรถของตัวน้องชายเสียหลักตกข้างทาง
ก่อนที่คนร้ายจะลงจากรถ
แล้วก็ตอนแรกเหมือนมาทำเป็นขอโทษ
จากนั้นคนร้ายอีกสองคนที่อยู่ด้านหลังรถในแคป
ลงมาดึงนายเจริญกิจเพื่อนำตัวขึ้นรถ
ด้ามปืนทุบไปที่หน้าหลายครั้ง
ตัวเขาเองและภรรยาเข้าไปช่วยนะเข้าไปช่วยน้องชายนะ
แต่สุดท้ายคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงที่พื้นหนึ่งนัด
และยิงที่ขาของน้องชายเขาหนึ่งนัด
แล้วก็ลากตัวน้องชายเขาขึ้นรถขับหลบหนีไปเลยนะครับ
ดีๆให้มีปัญหาอะไรคุยกันเขาไม่ฟันเลยเขายิงปืนขู่เราตุ้มมันก็ใกล้เนี่ย แล้วเรากูถอยถอยไปอยู่ใกล้ๆนี่มันมุ่งหน้าเขาเขาอยาก

ครับเขาพูดภาษาไทยหรือภาษามงค์ครับ
โพภาษามงค่ะ
ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ในพื้นที่พิศนุโลกนะครับ
ตำรวจสพนครไทยนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ได้รับประสานจากสพเขาค้อ
ก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ก็ไม่พบรถหรือว่าคนร้ายนะฮะ
คือเหตุนี้มันใหญ่ทั้งสองพื้นที่นะคุณนะ

ทีนี้ก็เส้นทางหลบหนีน่าจะมาพิศนุโลก
ก็เลยต้องมีการประสานกันในสองสอนอนะฮะสพนะฮะ
เช่นเดียวกับตำรวจสพบ้านแยงและสพแก่งโสภาของพิศนุโลกฮะ

ไม่พบคนร้ายว่าหลบหนีมาตามเส้นทางนี้
ก็ต้องตามล่าตัวกันต่อแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวประกันให้ได้นะครับ